มาต่อในช่วงเวลาของนักลงทุนกันหน่อยครับ
วันนี้ไปฟังการวิเคราะห์กันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
มาพร้อมกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บุหลวงเช่นเดียวกัน

ก็กลับมาติดตามข่าวสารด้านการลงทุนนิดนึงนะครับ
เมื่อวานตลาดหุ้นไทยแหมเปิดมาเล่นเอาใจหายเหมือนกัน

เพราะว่าคืนก่อนหน้าเนี่ยดาวโจรเขาลงไปตั้งสามร้อยกว่าจุด

แต่ว่าระหว่างวันครับก็กลับปิดขึ้นไปถึงประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ จุดนะครับ

สุดท้ายก็มาปิดบวกที่ ศูนย์จุดสองห้า จุด หรือปิดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก จุด
ปริมาณงานซื้อขายโอ้โหก็ยังแผ่วมาเรื่อยนะฮะ
เหลือเท่าไหร่ประมาณหกหมื่นกว่าล้าน หกหมื่นสามพันล้านนะครับ
ถ้ามาดูแยกตามประเภทนักทุนเนี่ยก็จะเป็นนักทุนต่างชาติฮะ

โอ้ปีนี้ทั้งปีทั้งเดือนนะ
ก็คือมกรานี่ก็ขายมาแล้วโอ้โหห้าพันกว่าล้านนะ

ก็เบ็ดเสร็จแล้วเม็ดเงินที่ต่างชาติขายนี่ก็เป็นแสนล้านนะ
ไม่รู้เอาหุ้นจากไหนมาขายกันเยอะแยะ
แต่อย่างว่านะก็ต้องคอยดูแหละ
เงินในประเทศเราก็ยังพอ support ในตลาดหุ้นได้

แต่ว่าปีที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วเนี่ย

กัน นี่ไงก็ช่วยดันตลาดหุ้นไทยเรานะ นะครับ
แต่ว่าเมื่อวานก็มีขายมานิดหน่อยฮะนักทุนสถาบันขายมา สองร้อย กว่าล้านนะครับ
ก็เรื่องของตลาดหุ้นไทยบ้านเราผมว่าช่วงนี้ก็คงจะหลายๆคน
ก็ติดตามเรื่องงบการเงินและผลประกอบการ
ก็ทยอยประกาศออกมานะช่วงนี้ก็จะเป็นในกลุ่มสถาบันการเงินนะครับ
ก็ออกมาก็ดีบ้างไม่ดีบ้างผสมกันไป

กลุ่มอื่นโดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ย
ไตรมาสสี่จะดีไหมเดี๋ยวเราดูตัวเลขกัน
ต้องติดตามดูครับเพราะว่าเดี๋ยวประกาศงบเสร็จ
จ่ายปันผลต่ออีก นะฮะ ใช่
ทีนี้ถ้าประเด็นต่างประเทศครับเมื่อคืนดัชนีตลาดอเมริกานะครับ
ประมาณสัก ศูนย์จุดสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ
หลังจากคืนก่อนหน้านี่ปิดลงไปแรงนะ
วันนี้ก็ต้องบวกหน่อยเดี๋ยวจะถ้าลงต่อเดี๋ยวจะใจเสียกัน
ผมเขาบอกว่าเป็นนัดทิ้งท้าย
นัดทิ้งทวนของคุณเจเน็ตเยเลนนะฮะ
ก็หมดวาระซะแล้วงวดนี้งวดสุดท้าย
แล้วก็ประชุมครั้งต่อไปก็จะเป็นท่าน

แต่ตัวแปรอันหนึ่งที่นักทุนนักวิเคราะห์จับตามอง
ก็คือเรื่องของอัตราแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อ

ซึ่งเมื่อเดือนธันวาเขาบอกว่าท่าละแผ่ว

แต่มางวดปีนี้นี่ดูเหมือนก็ยังก็ต้องคอยดูจับตาดูนะ ใช่ครับ
แล้วก็ตัวแปรอีกอันหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมาก
กับเรื่องเงินเฟ้อคือเรื่องของราคาน้ำมันครับพี่บิ๊ก
ใช่เพราะว่าตัวปีนี้เองเนี่ยนะถ้าเราดูดีเนี่ยอยู่ไปอยู่มาเนี่ย
ปีที่ผ่านมาเราดูเอ๊ะราคาน้ำมันเนี่ยนะสี่ห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลนะ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหไปมาหกสิบกว่าเหรียญแล้วนะ

เป็นผลพวงจากในเรื่องของเศรษฐกิจโลกโดยรวมนะครับ
เติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ
แล้วก็ดีมานหรือความต้องการใช้ทั้งน้ำมันเอ่ยถ่านหินเอ่ยครับ
เหล็กทองแดงทองแดงเนี่ย มีมากขึ้นนะครับครับ

แล้วถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยคือเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยตัวแปรสำคัญ
ก็คือเรื่องสินค้าโภคภัณฑ์พวกนี้แหละฮะ
คือถ้าพวกนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยเนี่ยมันก็เป็นแรงกดดันเงินเฟ้อล่ะ

ใช่ครับ ผมว่าทางเฟดก็น่าจะมองเรื่องนี้เหมือนกัน

หลายคนก็คาดว่าเอาข้างหน้ามีนา มีนา
พาเวลเข้ามาเนี่ยจะขึ้นเลยหรือเปล่า
จะเอาเลยไหมจะสตาร์ทเลยไหม
แต่ครั้งนี้ก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า และ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิม

ส่วนผลประกอบการของหุ้นระดับใหญ่ๆของอเมริกานะ

เขาบอกวันนี้กำไรเติบโตเยอะมากนะฮะ

จากการท่องเที่ยวนะการ
โดยสารโดยใช้เครื่องบินเนี่ยโอ้โหบินว่อนเลยนะ

เครื่องบินเนี่ยมีกำไรได้ประโยชน์ได้กำไรดีขึ้น
ถ้ามามองธุรกิจสายการบินเนี่ย เออแต่ปรากฏว่าสายการบินที่เกิดขึ้นเยอะๆเยอะๆขึ้นมานะ
ต่างประเทศก็บอกธุรกิจนี้เป็นธุรกิจปราบเซียน
โอ้โหเขาบอกว่าหินน่าดูนะครับใครก็คือแล้วคนเข้ามานี่มีเยอะนะ
ไม่ว่าจะเป็นหูฝั่งภาครัฐเองที่ให้การสนับสนุนนะเพราะว่ามีสายอยากจะมีสายการบินแห่งชาติ
มีการท่องเที่ยวในประเทศใช่ไหม เอกชนในประเทศก็ทำ
ก็ทำ โอ้โหก็ยิ่งทำให้แข่งขันเนี่ยเยอะขึ้นนะ สายการบินต่างชาติอีก
พอแข่งขันกันเยอะขึ้นเนี่ยราคาเป็นไงฮะ
ก็ถูกลง ได้ประโยชน์ ถูกลงไอ้เราเนี่ยคน

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากลุ่มที่ทำสายการบินเนี่ย
จะทำผลประกอบการจะเป็นอย่างไรนะ

ก็ได้รับประโยชน์ได้รับอธิสงฆ์ไป
แล้วโดยมุ่งยิ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว

เขาจับจ่ายใช้สอยนี่ลงไปที่ชาวบ้านชาวช่องโดยตรงนะ

นับถึงสิ้นเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ
ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ในไทย

และใน สาม ล้านเนี่ยเก้าแสนนะเป็นคนจีนครับพี่บิ๊ก เป็นไง โอ้

อันดับต้นที่เขาต้องมาเลย คือต้องมาแล้วถ้าจะมาเที่ยวเนี่ย

เยอะมาก เยอะมาก นะครับ เออ ใช่
เจ็ด วัน อ่า นะ โอ้มาเที่ยวนานนะเกือบ สัปดาห์
อยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทต่อคนต่อทริป
อืมก็กลางๆนะก็ใช้ได้นะ นะครับ

เอามาใช้เองบ้างฝากบ้าง ยี่สิบเจ็ด

แล้วถ้าแบ่งตามวัตถุประสงค์ครับท่านผู้ชมก็เห็นว่า

ซื้อของฝากจากเมืองไทยนะไปใช้เอง

อันถัดมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เยี่ยมกันนะฮะ

ก็เวลาเหมือนเราอะไปท่อง เที่ยวใช่ไหม เออ
เราไปเที่ยวมาแล้วก็ต้องซื้อของไปฝากเพื่อนบ้านฝากคนที่ทำงาน

ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อไปขายฮะ หัวการค้า แล้วก็มาถึงเรื่องการลงทุนนะครับ โอ้นี่หัวการค้า หัวการค้าอ่า ครับ
เยอะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจหรือสินค้าและบริการที่ทำให้คนนักท่องเที่ยว
คนจีนเนี่ยเอาไปซื้อแล้วไปขายต่อเนี่ย
หรือไปซื้อแล้วไปใช้ไปจ่ายเองเนี่ยโหจะยอดเยอะมากเลยนะ
เพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยเติบโตเรื่อยแล้วคนก็เยอะ
อันดับหนึ่ง ครีมอ่า ครีมพวกครีมหอยทากครีมทำให้ ขาวนะ ครีมอ๋อเออ
ซึ่งถ้ามาดูบริษัทในตลาดหุ้นไทยเนี่ย สเนลไวท์เนี่ยก็เป็นของบริษัทดีดี ครับมีใครได้ประโยชน์ ดีดีดีอันนี้ก็เป็นครีมหอยทากนะ อ่า คนจีนก็ชอบ สเนลไวท์
ถ้าเป็นกลุ่มอาหารการกินให้ก็มีเถ้าแก่น้อย น้ำมะพร้าวก็เป็นมาลีทิปโก้
โอ้โหพวกนี้อยู่ในตลาดนะถ้าใครดูเทรนด์ว่าคนจีนเขาชอบอะไรมาซื้อพวกนี้เนี่ย
เอาไปลองพิจารณาดูในการวิเคราะห์หุ้นใช่ครับนะครับก็เป็นหุ้นที่เรียกว่าหุ้นของฝากแล้ว หุ้นของฝาก
ที่ฝากท่านผู้ชมในวันนี้ครับช่วงนี้กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม